คุณผู้ชมครับในวันนี้เป็นวันที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิง
สรีระสังขารของพระเทพวิทยาคม
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดิตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่
ซึ่งถือว่าเป็นอริยสงฆ์ผู้ยิ่งใหญ่ในหัวใจของคนไทย
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเรื่องราวของคำสอน
รวมทั้งคติธรรมที่หลวงพระคุณนั้นได้สั่งสอนพวกเราเอาไว้
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ

อีกไม่กี่ชั่วโมงจากนี้ไปสรีระของหลวงพ่อคูณ
ก็จะสูญสลายไปเป็นตามกฎเกณฑ์

เรื่องราวของหลวงพ่อคูณจะเป็นตำนาน
และถูกบันทึกอยู่ในหัวใจคนไทยไปอีกนานแสนนานครับ
เมื่อหลวงพ่อคูณ ละสังขารใหม่ๆสองปีที่แล้ว
มีบทความมีข้อเขียน เยอะเลยครับ

ผมไปจับใจกับ บทบันทึกหลวงพ่อคูณ ชิ้นหนึ่ง

แต่มีคนเอามาเผยแพร่
หลวงพ่อคูณได้บันทึก

กูเป็นคนจนที่สุดในโลก

เพราะร่างกายกูแคระ

เพราะกูไม่ได้เรียนหนังสือ
กูจนพ่อแม่เพราะพ่อแม่กูตายตั้งแต่เด็ก
แต่วันนี้กูสงเคราะห์โลกไปมากกว่า สองพัน ล้านบาท
กูให้เพราะกูรู้ว่า
ความจนมันทุกข์เพียงใด

ทำไมหลวงพ่อคูณจึงเป็นพระที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจคน

ที่จริงตัวเลข สองพัน ล้าน ที่บันทึกไว้เนี่ย
เป็นตัวเลขเก่า แต่ตัวเลขที่บันทึกได้มาจนถึงช่วงหลัง ที่หลวงพ่อคูณก่อนจะละสังขาร ไม่ต่ำกว่า หกพัน ล้าน ไม่ต่ำกว่า หกพัน ล้าน แล้วได้เงินเหล่านั้นไปบริจาคที่โน่นที่นี่ แม้กระทั่งที่ประเทศลาว เมื่อกี้ที่ได้ดู คนที่มาจากลาว เขาก็เคารพนับถือหลวงพ่อคูณกันทั้งสิ้น
ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
คุณสุธิชัยกับผม ได้เดินทางไปบันทึกเทปทำรายการกับหลวงพ่อคูณ
เป็นรายการที่ได้รับการตอบรับและมีคนดูมากมีคนพูดถึงกันมาก

ที่ได้เปิดตัวตนหลวงพ่อคูณว่าหลวงพ่อคูณเป็นพระยังไง
มุมคิดทัศนคติของท่านเป็นยังไง
ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มโด่งดังมากเลยนะครับ
คุณสุธิชัยบอกว่ามีคนกดเข้าไปดูสองล้านกว่าคน
ดูคลิปชิ้นนี้ เราได้รู้จักหลวงพ่อคูณ ผ่านรายการนี้ยังไงบ้าง หนึ่ง
ได้รู้ว่าหลวงพ่อคูณเป็นพระที่มีไหวพริบปฏิภาณสูงมากครับ
พร้อมจะรับมือ ตอบคำถาม พิธีกรสไตล์คุณสุทธิชัยได้
เช่นคุณสุทธิชัยถามว่า หลวงพ่อเอาไม้ไปเคาะหัวเขาเนี่ยเคาะเพื่ออะไร
หลวงพ่อคูณก็บอกว่า กูเคาะเพื่อป้องกันมะเร็งไม่ให้มะเร็งกินเคาะป้องกันอัมพาต
เคาะป้องกันอำมพฤกษ์ เคาะกันความดันควันเบาหวานเคาะกันโรคตับโรคไต
ท่านก็ว่าของท่านไป คุณสุทธิชัยก็ถามสวนขึ้นมาแล้วแล้วมันได้ผลเหรอหลวงพ่อ
ด้วยไหวพริบ ปฏิภาณของหลวงพ่อคูณท่านตอบว่ายังไงครับ
ท่านบอกว่าแล้วคนป่วยที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยมันได้ผลทุกคนเหรอ มันหายทุกคน
เหรอ นี่ แล้วท่านก็อธิบายต่อมาว่าที่เคาะเนี่ย เคาะเพื่อให้กำลังใจ
ก็จะสู้โรคภัยต่างๆได้มากมายขอให้กำลังใจเข้มแข็ง
มันจะสู้ได้หมด ฉะนั้นที่เคาะเนี่ยคือเคาะให้กำลังใจ
ผมถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อทำไมไม่เทศทำไมไม่สอน
เห็นคนที่มาเนี่ย มาก็ให้หลวงพ่อเคาะ
ไม่เคยได้ยินว่าหลวงพ่อเทศสั่งสอนคน
หลวงพ่อบอกว่า กูเปิดประตูขึ้นมาก็มีแต่คนมารอให้เคาะหัว
แล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปเทศไปสอน กูก็เทศไม่เป็น
นี่คือคำตอบ ว่าจะเอาเวลาที่ไหน เขามารอกันอยู่อย่างนั้นตั้งเยอะแยะ
แค่เคาะก็จะแย่อยู่แล้ว และช่วงที่ไปทำรายการตอนนั้นเนี่ย
เป็นช่วงที่หาเสียงทางการเมืองกันอยู่
โอ้นักการเมืองผู้หลักผู้ใหญ่ใครที่จะเป็นนายก ใครที่สมัครผู้แทนแถวนั้น
ก็ต้องไปกราบหลวงพ่อคูณ ขอให้หลวงพ่อคูณอวยพรให้โชคดี
คุณสุธิชัยก็ถามว่าที่หลวงพ่ออวยพรอวยพรไปเนี่ย
เขาก็อยู่เขตเดียวกันเนี่ย แล้วเวลาเขาสู้กันหลวงพ่ออวยพร ทุกคนเนี่ย
มันก็ต้องมีคนได้คนตกหลวงพ่อบอกเอ้าก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้สมัครก็แล้วกัน
ในช่วงนั้น จะมีคน เอาโฉนดไปให้หลวงพ่อคูณเหยียบกันเยอะ
เพราะช่วงนั้นเศรษฐกิจบูมมากนะฮะสมัยพลเอกชาติชายเนี่ย
ปรากฏว่า ถามหลวงพ่อคูณว่า ไอ้แล้วที่เหยียบโฉนดเนี่ย
หลวงพ่อคูณบอกเขายังไง เขาถึงขายได้
หลวงพ่อคูณบอกว่า กูบอกว่า ให้ขายตามราคาคนซื้อ
อย่าขายตามราคาคนขาย เออ คือขายตาม คนที่เขาอยากซื้อ
เขาอยากซื้อเท่าไหร่มึงขายตามราคานั้นแล้วขายได้
แต่มึงถ้าจะมึงจะขายตามราคาที่มึงอยากขาย
คนซื้อเขาไม่ซื้อมันก็ขายไม่ได้
ดูสิครับดูปรัชญาหลวงพ่อคูณ
เรื่องของยาบ้า เป็นเรื่องหนึ่งที่หลวงพ่อคูณ จริงจังมาก
วันหนึ่งตอนนั้นทำอยู่ ผมทำอยู่ที่ไอทีวี
หลวงพ่อคูณส่งสัญญาณบอกลูกศิษย์มาว่าไปตามไอ้ภาพมาหากูหน่อย
ผมก็ไป ท่านก็บอกว่า ให้บันทึกเทปสัมภาษณ์ท่าน
ท่านจะพูดเรื่องยาบ้า ทนไม่ไหวแล้ว
หลวงพ่อคูณเอาจริงเอาจังมากแล้วท่านบอกว่า
เวลานั้น ยาบ้าเนี่ยมันเกลือนเมือง
หลวงพ่อคูณบอกว่าทุกคนขายยาบ้ากันหมด
พ่อค้าแม่ค้าขายยาบ้าครูก็ขายพระก็ขายตำรวจก็ขายทหารก็ขาย

หลวงพ่อคูณบอกว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง

ฉะนั้น เรื่องยาบ้าเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่หลวงพ่อคูณได้มองเห็นตั้งแต่นั้นแล้วว่า
มันเป็นปัญหากับสังคมยังไง
หลวงพ่อคูณมีปัญหาสุขภาพมานานแล้วครับ
มีปัญหาสุขภาพมานาน

เข้าพักเป็นระยะระยะ

วันที่เคาะคนมากเนี่ยต้องหยุดพักเป็นระยะระยะ

กลัวหลวงพ่อคูณจะไม่พัก
หลวงพ่อคูณเคยบอกผม ว่า

มีคนก็มารอกันเป็นร้อยเป็นพัน

หลวงพ่อคูณก็ไม่ได้พัก
หลวงพ่อคูณจึงเข้าโรงพยาบาลบ่อย
แต่หลวงพ่อคูณไม่อยากอยู่โรงพยาบาล
ทุกครั้งที่เข้าพักที่โรงพยาบาล
หลวงพ่อคูณล่ำร้องอยากจะกลับวัด
มีครั้งหนึ่งที่ผมจำได้
ตอนนั้นทำอยู่ที่ไอทีวีอย่างที่ว่า
หลวงพ่อคูณให้ลูกศิษย์
ลูกหาชื่อตาผี โทรมาหา
แล้วหลวงพ่อคูณก็บอกกับผมว่า
ไอ้ภาพ มึงบอกหมอ ว่าให้กูกลับบ้านได้แล้ว

ผมจะไปกล้าบอกหมอเขายังไงล่ะหลวงพ่อ
บอกหลวงพ่อบอก มึงอยู่ในจอเนี่ย
หมอก็คงเกรงใจช่วยหน่อย
ก็แปลว่า หลวงพ่อเนี่ยเป็นห่วงมาก
เพราะหลวงพ่อรู้ว่าช่วงที่ไปพักอยู่โรงพยาบาล
มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย
ผมเองก็ได้รับความกรุณาจากหลวงพ่อมากครับ
หลังจาก ได้ทำรายการกับท่านหลายครั้ง
ท่านก็ให้ไปหา เป็นความภูมิใจมากที่สุดก็คือว่า
มีครั้งหนึ่งหลวงพ่อบอกว่า มึงนอนที่ไหน

จึงรู้ว่า หัวจิตหัวใจของพระองค์นี้มีแต่ให้ผมถามว่า
เวลาเขาบริจาคเงินทำบุญให้หลวงพ่อทำไมหลวงพ่อคืนเข้าไปครึ่งหนึ่ง

องร้อย หลวงพ่อเก็บไว้ร้อยเดียว อีกร้อยหนึ่งคืนให้เขา

อยากให้คนเหล่านั้นได้บุญด้วยกูเอาเงินเข้าไปทำบุญ
ในขณะเดียวกันเขาจะได้สบายใจว่ากูมอบเงินคืนให้กับเขา
เป็นเงินจากมือกู มันก็จะได้ทั้งสองอย่าง
ปรัชญาการบริหารเงินของหลวงพ่อ
ช่วงหนึ่ง มีการลงหนังสือพิมพ์มีการพูดกันว่า
เงินบริจาคหลวงพ่อลูกศิษย์ลูกหา ทุจริตเบียดบัง
ผมถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อจะมีวิธีการป้องกันยังไง
ไม่ให้เงินบริจาครั่วไหล หลวงพ่อตอบว่า
จะไปป้องกันยังไงได้ มึงไม่เห็นเหรอ
เงินราชการเนี่ย เขามีระเบียบรัดกุมมากป้องกัน ต่างๆนานา
มีระบบตรวจสอบมีสตงตรวจสอบ มีหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ตรวจสอบ
มันยังรั่วไหลกันได้เลย มันยังโกงกันได้เลย
นับภาษาอะไรกับเงินวัด ฉะนั้นหลวงพ่อก็บอกว่า
ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะทำยังไง
เรื่องราวของหลวงพ่อคูณ ก็จะถูกบันทึก ไว้ในใจคนอย่างนี้ไปอีกนาน
และผมคิดว่าคนที่เขาคิดถึงหลวงพ่อคูณ คนที่เคยอยู่ใกล้ชิดหลวงพ่อคูณ
วันนี้ก็จะต้อง จะต้องจับตาคอยว่าถึงเวลาสี่ทุ่มสิบห้า สรีระของหลวงพ่อคูณก็จะจากไป
เหลือไว้แต่ความอาลัยและความคิดถึง
ผมเขียนกรอนขึ้นมาชิ้นหนึ่งเพื่อ กราบอำลาหลวงพ่อคูณว่า
อริยสงฆ์องค์นี้มีแต่ให้ ใครเดือดเนื้อร้อนใจก็ไปหา
ไปให้เขกเสกเป่าด้วยศรัทธาไปกราบเท้าบูชาด้วยหัวใจ

ในสายตา เห็นแต่แววกรุณาที่ซื่อใส
จะยากดีมีจนจากหนใด มากราบแล้วจากไปใจก็บาน
โอ้ว่าเทวดาของคนยาก มีเรื่องราวหลายหลากให้เล่า
ขาน คืนนี้ฟ้ามืดมิดปิดตำนาน
เหลือแต่ใจที่ร้าวราน เมื่อกราบลา
ของท่านกล้องอยู่ในในหัวสมองของคนที่เคยไปกราบไหว้ท่าน
ใช่ค่ะหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือคำสอนที่ว่ายิ่งเอามันยิ่งอดยิ่งสละให้หมดมันยิ่งได้
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนนะคะก็นำคำสอนต่างๆเหล่านี้ของหลวงพ่อคูณมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ